มีโจรงัดตู้เซฟก็คืองัดทองไปได้ร่วมร้อยบาทมูลค่ากว่าสองล้านบาทนะคะ
เชื่อว่าคนในอาจจะมีส่วนรู้เห็นกับการก่อเหตุในครั้งนี้
ตอนนี้ตำรวจก็เร่งไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุอยู่ค่ะ
โดยตำรวจภูทรเมืองบุรีรำพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตรวจสอบร้านทองในห้างสรรพสินค้าชื่อดังเขตเทศบาลตะมนต์อีสานเมื่อวานนี้นะคะ
หลังจากมีคนร้ายเข้าไปงัดตู้เซฟในร้านทอง
แล้วกวาดทองรูปภัณฑ์ทั้งสร้อยคอแหวนกำไรข้อมือที่ทางร้านเก็บไว้ในตู้เซฟ
หายไปทั้งหมดน้ำหนักรวมกว่าหนึ่งร้อยบาทเป็นมูลค่าเงินสองล้านบาท
เรื่องต้นพบร่องรอยการงัดประตูที่เก็บตู้เซฟแล้วก็ใช้เลื่อยตัดกุญแจตู้เซฟ
แต่ว่าที่น่าแปลกใจคือคนร้ายเนี่ยจะงัดได้ต้องรู้รหัสตู้เซฟ
เมื่อตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบว่าช่วงเวลาประมาณตีสามของวันเสาร์
มีชายต้องสงสัยสวมหมวกแก๊ปเดินรื้อค้นหาสิ่งของตามจุดต่างๆภายในห้างที่เกิดเหตุด้วย
นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ยังตรวจสอบแล้วก็เก็บรอยนิ้วมือแฝงตามที่คนร้ายได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้
จากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆภายในห้างรวมไปถึงตรวจสอบเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีด้วย
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในหรืออาจจะมีคนในมีส่วนร่วมรู้เห็นด้วย
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยรู้รหัสตู้เซฟทั้งๆที่ปกติแล้วนะคะจะมีคนรู้รหัสนี้เพียงไม่กี่คนเดี๋ยวก็ต้องมาไขรหัสกันนะคะว่ารู้ได้อย่างไรนะคะ